พิธีกรรมของหมอลำกลอนก่อนการแสดงทุกครั้งเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแสดงความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าภาพต้องจัดเตรียมขันห้า
โดยมีใบตองทำเป็นกรวยห้ากรวยใส่ดอกไม้ห้าคู่ธูปห้าคู่และเทียนห้าคู่
รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างให้หมอลำกลอนได้ยกอ้อยอครู
คือเครื่องแสดงความเคารพครูแล้วหมอจะนำข้าวของเครื่องใช้ในพิธี
เช่นน้ำมันมะกอกสำหรับทาผม น้ำอบนำมาประพรมเพื่อความเป็นมงคล
สำหรับพิธีการไหว้ครูด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ